มาดูเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยรถตู้โดยสาร
ทางด้านของกระทรวงคมนาคมก็ยืนยันความพร้อม
ตอนนี้ทำไปแล้วกว่าพันคันจากทั้งหมด หกพันห้าร้อยหกสิบเก้า คัน
และที่เหลือก็กำลังทยอยติดตั้งกันอยู่ค่ะ
เชื่อว่าการเชื่อมโยงข้อมูลแบบมีส่วนร่วม
และการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด
น่าจะสามารถช่วยลดความสูญเสียลงได้นะคะ

ต้นเดือนเมษายนนี้จอแสดงผลข้อมูล
การให้บริการรถโดยสารสาธารณะ
จะถูกเชื่อมโยงด้วยข้อมูลเพิ่มเติมในการแจ้งพิกัด
สถานะการให้บริการของรถตู้โดยสารสาธารณะ

คู่กับการติดตั้งเครื่องรูดใบขับขี่
แสดงตัวตนพนักงานขับรถในรถทุกคันทุกเส้นทาง
พร้อมกับการบังคับใช้กฎหมายอย่างต่อเนื่อง
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันว่า
หน่วยงานที่รับผิดชอบมีความพร้อมที่จะดำเนินการ
ให้แล้วเสร็จตามแผนที่วางไว้ค่ะ

จากกลุ่มรถตู้โดยสารสาธารณะ
ที่พบว่ามีพฤติกรรมการใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ไปถึงไหนแล้วนะฮะอยู่ที่ไหน

ผู้ขับรถแต่ละคนมีพฤติกรรมในการขับอย่างไรนะครับ
มีการรับส่งผู้โดยสารนอกสถานีไหมอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วก็รวมถึงเรื่องชั่วโมงขับรถต่างๆนะครับ
ทั้งกรมการขนส่งทางบกผู้ประกอบการเจ้าของรถ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงผู้โดยสารและประชาชนทั่วไป
ซึ่งจะแสดงผลข้อมูลของรถเช่นเดียวกันกับข้อมูล
แสดงผลในศูนย์บริหารจัดการเดินรถค่ะ
ซึ่งจะทำให้ผู้ใช้บริการและพนักงานขับรถตู้

เพราะรู้ได้ว่ารถใช้ความเร็วอยู่ที่เท่าใด
ว่าถ้าเกิดมีระบบบังคับอย่างนี้ค่ะ
ก็อาจจะไปช่วยบังคับตัว
บุคคลด้วยก็คือเหมือนส่งผลไปด้วยค่ะก็คือแบบลดความเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ผมก็ว่ามันก็
ถ้าติดมันก็คงจะแบบตรวจสอบง่ายขึ้นใช่ไหมว่า
ว่าเรื่องการใช้ความเร็วกันอะไรพวกนี้
มันเขาใช้กันขนาดไหน
คนที่เขาไม่รู้ก็อาจจะได้รู้ขึ้นมาสักที
ว่ามันอาจจะไม่ได้อันตรายอย่างที่คิดกัน
น่าจะแบบคือเป็นการตรวจสอบได้ง่ายขึ้น

จากจำนวนรถตู้ทั้งหมดที่ หกพันห้าร้อยหกสิบเก้า คันค่ะ
ซึ่งรถตู้ที่เหลือเริ่มทยอยติดตั้งแล้ว
และหากพ้นสิ้นเดือนมีนาคมไปแล้ว
กระทรวงคมนาคมจะสั่งไม่ให้บรรจุเที่ยววิ่งทันที
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน